คุณผู้ชมครับแผ่นพับพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ
แจกจ่ายให้กับประชาชนที่ไปร่วมวางดอกไม้จันทร์

ในการบรรจุภาพสามมิติพระราชประวัติและภาพพระเมรุมาตรครับ
แผ่นพับจัดพิมพ์ด้วยสีเหลืองทองครับด้านหน้ามีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรดอกดารารัตน์และพระเมรุมาตรด้านในถ่ายทอดพระราชประวัติพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่พระองค์ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขอาณาประชาราษฎร์และพระเกียรติยศที่ปรากฏทั่วสากล นอกจากนี้เมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน อาร์ ซี โอ นะครับหนึ่งในแอปพลิเค
สำหรับอ่านรูปภาพที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี เอ อาร์ เมื่อนำไปส่องบนแผ่นพับที่จัดพิมพ์แจกในพิธีวางดอกไม้จันทร์ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ปรากฏข้อความว่าแตะเพื่อชมภาพจะปรากฏพระราช ภาพพระราชกรณียกิจนะครับในเหตุการณ์สำคัญสำคัญเช่นเสด็จออกมหาสมาคมณศรีหบัญชรพร้อมด้วยสมเด็จพระนาง
พระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและพระบรมวงศานุวงศ์ พระราชกรณียกิจขณะเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศและเสด็จออกทรงรับประมุขต่างประเทศที่มาทรงร่วมพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี
ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม โดยแต่ละภาพที่ปรากฏก็สามารถเซฟหรือว่าบันทึกลงในโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมได้ด้วยนะครับ